อีกหนึ่งประเด็นค่ะเหมือนกันที่ต้องเกิดความสูญเสียเพราะเรื่องความรัก
มีหนุ่มวัยสามสิบเก้าปีไปขอคืนดีกับแฟนเก่า
ถึงบ้านแฟนใหม่แต่ไม่ได้ไปตัวเปล่าไงคะ
ถืออาวุธไปด้วยเอามีดบุกไปขอคืนดีเอาถามตรงเลยนะ
ใครจะดีด้วย ค่ะ เออคือมาแบบถือมีดแบบนี้ แต่ที่มันน่าสลดก็คือว่า
แฟนใหม่ยิงสวนกลับมาเสียชีวิตเลยเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ยิงกันเสียชีวิตหน้าบ้านหลังหนึ่งในอำเภอบางขัน
จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เกิดเหตุเนี่ยพบศพของนายสมชายแสงมณี
วัยสามสิบเก้าปีเป็นชาวนครศรีธรรมราชนี่แหละค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ราวนมด้านซ้ายจนเสียชีวิตมีปลอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งปลอกตกอยู่
แล้วก็มีมีดพระอีกหนึ่งเล่มตกอยู่ด้วยผู้ก่อเหตุก็คือนายสานนท์รัตนพลวัยสี่สิบเก้าปี
เป็นเจ้าของบ้านเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะปัจจุบันเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบางขันค่ะ
พอหลังเกิดเหตุก็หนีออกจากบ้านไปแล้ว สอบถามก็รู้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
นายสมชายผู้ตายเนี่ยมาที่บ้านหลังเกิดเหตุเพื่อจะไปหานางสาวสุวรัตน์ทองในแก้ววัยสามสิบสาม สามสิบแปดปี
เป็นอดีตภรรยาที่เลิกรากันไปแล้วค่ะแล้วอดีตภรรยาคนนี้พอเลิกกับเขาไปก็มาอยู่กินกับนายสานนท์
อยู่กินกันมาสามปีแล้วนะ อืม เออแต่ว่าตั้งใจมาเพื่อจะขอทวงภรรยาเก่าคืน อืม
ทีนี้พอมาถึงค่ะนายสานนท์เนี่ยเขาบอกว่าเอ่อ
พอเห็นคนนี้เขาถือมีดมาเขาก็ไม่เปิดประตูให้
นายสมชายก็เลยไม่พอใจเอะอะโวยวายใช้มีดพระฟันหน้าต่างทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของบ้านจนเสียหาย
อันนี้ไปทำลายทรัพย์สินเขาอีกนะค่ะเขาหวังจะบุกเข้าไปภายในบ้านให้ได้
ทีนี้นายสานนท์ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเห็นท่าไม่ดีแล้วแหละเพราะนายสมชายมีมีดพระเป็นอาวุธ
ก็เลยตัดสินใจใช้ปืนลูกซองยิงสวนไปหนึ่งนัดเสียชีวิตคาที่ค่ะก่อนที่จะหลบหนีไป
และก็ไปมอบตัวกับตำรวจสภบางขันในคืนเดียวกัน ก็รับสารภาพแล้วค่ะว่าทำไปเนี่ย
เป็นเพราะว่าป้องกันตัวเท่านั้นเอง
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามญาติของนายสานนท์นะคะที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละ
ชาวบ้านระแวกนั้นเนี่ยก็ไปรอนางสาวสุวรัตน์อดีตภรรยาของผู้ตายด้วยก็ตั้งใจไปให้กำลังใจแล้วค่ะ
แต่ก็ไม่สามารถติดต่อฝ่ายหญิงได้นะตั้งใจมาหาก็ไม่เจอกัน
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่านายสานนท์ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนดี
ช่วยเหลือญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้านตลอดเลย
เคยเป็นถึงอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย อ๋อค่ะ
พยายามบอกฝ่ายหญิงให้กลับไปหาผู้ตายด้วยนะ
คือพยายามบอกว่าเออกลับไปเถอะเพราะว่าไม่อยากจะมีปัญหาขัดแย้งกัน
แต่ผู้หญิงไม่อยากกลับทำไมผู้หญิงไม่อยากกลับล่ะ
ก็ผู้ตายมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
ผู้หญิงเขาก็เลยไม่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย
เพราะว่าเหมือนขาข้างหนึ่งเข้าไปอยู่ในคุกแล้วอะค่ะ
อนาคตมันก็รุ่มดอนอะเนาะไม่รู้ว่าจะยังไง
พันธุ์ตำรวจเอกคมสรรพฤษวานิชผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางขันเลยบอกว่า
ก่อนหน้านี้ผู้ตายชอบมาอารวาสที่บ้านนายสานนท์เป็นประจำ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเลยชาวบ้านเนี่ยเขาก็เอือมระอากัน
แต่ครั้งนี้เนี่ยมันอารวาสหนักไปหน่อยค่ะ
พกมีดมาด้วยแถมยังฟันบ้านเขาจนพัง
นายสานนท์ก็เลยยิงใส่จนเสียชีวิต
เมืองต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานายสานนท์นะคะ
เป็นข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็ตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนด้วย